เราไปต่อกันที่เรื่องของการจับโจรเขาเรียกว่าโจรมายากลนะฮะบุกเดี่ยวไปชิงทองถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมูลค่ากว่าสี่ล้านนะ
แล้วก็ไปเปิดโรงแรมแถวงามวงวานไปซุกซ่อนตัวอยู่สุดท้ายตำรวจบุกไปตามจับได้ทั้งแก๊งครับ
จะโดนถูกวิสามันแล้วเพราะว่ามีการยิงปืนข่มขู่ด้วยนะฮะสุดท้ายก็ยอมมอบตัวแต่โดยดี
เหตุการณ์คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดทำทีเป็นคนไปซื้อทงซื้อทองแล้วก็เอาปืนเนี่ยฮะเอาไปด้วย
ไปชิงทองบังคับให้พนักงานเนี่ยเอาทองใส่ถุงมาซะพนักงานก็ใจเย็นครับค่อยทำเพราะเขามีปืนข่มขู่อยู่ก็กลัว
เสร็จได้ทองไปน้ำหนักรวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมูลค่าสี่ล้านแล้วก็เงินสดอีก สี่หมื่น บาท
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ห้า กันยายน เมื่อคืนที่ผ่านมารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรี นิตินันเพชรบรม
นำกำลังตำรวจชุดสืบสวนนครบานเจ็ดแล้วก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราชยี่สิบหก
ไปตรวจสอบที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวงามวงวาน สิบแปด แยก สี่ ตำบลบางเขน อำเภอเมืองนนทบุรี
หลังจากมีสายสืบส่งข่าวมาว่าเนี่ย คนร้ายชิงทองไปกบดานอยู่ที่นี่ ตำรวจปิดล้อมโรงแรมอยู่พักหนึ่งครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบห้องพักบนชั้นสี่ปรากฏว่าคนร้ายอยู่ในห้องนั้นครับ
แล้วก็ชักปืนยิงสวนมาหนึ่งนัดแล้วก็หลบหนีไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
ตำรวจพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมให้บุคคลในห้องวางปืน
แล้วบอกตรงเลยว่าตอนนี้นะมีอรินทราชกำลังที่จะมาระงับเหตุ
แล้วปิดล้อมอยู่แล้วฝึกซ้อมมาอย่างดีนะข่มขู่ด้วย
แล้วก็บอกว่าทุกนายใส่เสื้อเกราะอยู่ใช้ปืนกลอยู่
ถ้าคิดสู้ถูกจับตายแน่นอน
ตำรวจขู่เลยนะถ้าสู้คนในห้องทั้งหมดจะถูกจับตายแน่นอน
สุดท้ายทุกคนต้องยอมมอบตัวแต่โดยดีเพราะว่ากลัวถูกจับตายครับ
แล้วพอเข้าไปตรวจสอบในห้องไปเจอผู้ต้องสงสัยที่ลงมือชิงทอง
คือนายอัศวินอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวชุมพร
ฉายาโจรมายกลเพราะว่าเขาเล่นมายกลให้กับพนักงานดูก่อน

จะลงมือชิงทองไปพร้อมกับของกลางปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งกระบอก

แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยอีกห้าคนอยู่ในห้อง
ผู้ชายสามผู้หญิงสองรวมเบ็ดเสร็จเป็นหกคนรวมทั้งนายอัศวินด้วยนะครับ
ตรวจสอบสภาพห้องพักยังมีรอยกระสุนปืนที่ถูกยิงจากภายในที่ยิงขู่เนี่ย

ส่วนของกลางทั้งหมดตอนนี้รอการพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
จากการสืบประวัติครั้งเก่าของนายอัศวินคนนี้เคยต้องโทษคดีร่วมกันลักทรัพย์นายจ้างมาแล้ว

ล่าสุดเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาถูกตำรวจชุมพรจับ
ในข้อหาครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่ง เพื่อจำหน่ายและอยู่ระหว่างการประกันตัว
สู้คดี ยังอยู่ระหว่างการสู้คดีดันไปก่อเหตุรวมกับพวกอีกห้าคนไปชิงทองอีกนะครับสุดท้ายถูกรวบตัวเอาไว้ได้นะฮะแล้วก็จะมีการนำตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปในวันนี้ด้วยนะครับ ค่ะ